พรุ่งนี้นะครับเก้านาฬิกาสามสิบนาทีศาลรัฐธรรมนูญมีประชุมเหมือนกันนะครับ
ก็เป็นประชุมตามปกติทุกสัปดาห์อยู่แล้ว แต่มีวาระสำคัญเข้าพอดีนะฮะพร้อม ค่ะ
พร้อมกับที่ทางรัฐสภาเลยนะครับก็อย่างที่ท่านผู้ชมทราบนะครับ
วันพรุ่งนี้คณะตุลาการสารรัฐธรรมนูลวาระการประชุมประจำสัปดาห์เนี่ย
ในวาระที่สี่ จะมีเรื่องการพิจารณาคำร้องที่คณะกรรมการการเลือกตั้ง
หรือว่ากรกตเนี่ยส่งมา ขอให้วินิจฉัยว่าสมาชิกภาพการเป็นสอสอของ
พิธาลิ้มเจริญรัฐสอสอบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพักก้าวไกล
ในฐานะแคนดิเดตนายกมนตรี สิ้นสุดลงหรือไม่กรณีการถือครองหุ้นสื่อบริษัท
ในการพิจารณาคุณสมบัติสอสอของคณะตุลาการสารรัฐธรรมนูล
ซึ่งก่อนหน้านี้ก็จะมีหลายกรณีอยู่แล้ว หากศาลมีคำสั่งรับคำร้อง
ไว้พิจารณาวินิจฉัย และหากปรากฏเหตุอันควรสงสัย
ว่าผู้ถูกร้องมีกรณีตามที่ถูกร้องจริง จะมีการออกคำสั่งให้ผู้ถูกร้อง
หยุดปฏิบัติหน้าที่สอสอไว้จนกว่าสารจะมีคำวินิจฉัย
และให้ผู้ถูกร้องยื่นคำชี้แจงแก้ข้อกล่าวหาภายในสิบห้าวัน
แต่คนที่ไม่ถูกคำสั่งให้หยุดก็มีนะ ที่ถูกสั่งให้หยุดก็มีในหลากหลายกรณีนะครับ
อย่างไรก็ตามวันพรุ่งนี้นะครับสิบเก้ากรกฎาคมนะครับก็ตรงกับวันที่ประธานรัฐสภา
นัดโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ
ซึ่งก็ต้องจับตาว่าถ้าศาลท่านมีคำสั่งรับคำร้องเรื่องหุ้นสื่อของคุณพิธา
แล้วสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่บรรยากาศอีกฝากฝั่งหนึ่ง จะเป็นอย่างไร
ก็ตามการคาดการณ์คุณพิธาก็จะต้องออกจากห้องประชุมรัฐสภาใช่ไหม ค่ะ
แต่ยังโหวตนายกได้ นี่นะฮะ
ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะนะครับ
วันนี้มีกลุ่ม ยี่สิบสี่ มิถุนาประชาธิปไตย และคณะรณรงค์รัฐธรรมนูญประชาชน มารวมตัวกันนะครับ
วินิจฉัยสมาชิกภาพการเป็นสอสอของนายพิธาเรื่องการถือครองหุ้นสื่อ
กับกรณีที่ศาลเนี่ยรับคำร้อง เรื่องที่พักก้าวไกลแล้วก็หัวหน้าพักก้าวไกลเนี่ย
ถูกร้องเรื่องการล้มล้างการปกครอง พร้อมกับยื่นหนังสือถึงตุลาการศาลรัฐธรรมนูญด้วย
ก็มีเจ้าหน้าที่ต้องมาคอยดูแลรักษาความปลอดภัยความเรียบร้อยกันนะครับ
ขณะเดียวกันนะฮะทางแกนนำของกลุ่มผู้ที่มาชุมนุม
ระบุว่าการมาชุมนุมในวันนี้เพราะมองว่ากรกตทำ ผิดขั้น ตอนสิบเจ็ดเจ็ด
ผิดระเบียบของกรกตเองที่ออกเอาไว้มีการเร่งรัดเกินกว่าเหตุ
น่าสงสัยในเจตนาของกรกตว่ากระทำโดยความเป็นกลางหรือไม่
ทางกลุ่มเองก็กำลังจะรวบรวมหลักฐานเพื่อเสนอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีของกกตด้วย
และวันพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกา จะไปจัดกิจกรรม ชาปนกิจศพสว
ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเพื่อเรียกร้องให้สวโหวตนายพิธาให้เป็นนายก
ที่ผ่านมานะครับ เราจะปกป้องจนถึงที่สุดนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของแปดพรรคการเมือง

มันเป็นภาระหน้าที่ของประชาชนที่จะผลักดันให้เกิดกระบวนการประชาธิปไตย
เพื่อกำจัดอำนาจเผด็จการนะครับ
ตามเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับ
ขณะเดียวกันนะครับ โดยรอบศาลรัฐธรรมนูญที่ศูนย์ราชการถนนแจ้งวัฒนะในวันนี้นะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีประชุมเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
วันนี้ก็ มีการนำแผงเหล็กมากั้นบริเวณลานด้านหน้าไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
ก็จะมีหลายหน่วยงานแล้วฮะในอาคารพื้นที่ตรงนี้นะครับ

แล้วก็มีป้ายกำหนดเขตอำนาจศาลด้วยนะฮะในระยะห้าสิบเมตร
รวมถึงมีพื้นที่ที่อนุญาตให้ประชาชนเนี่ยสามารถมาชุมนุมได้

ทางตำรวจนะฮะบอกว่าได้เตรียมกำลังของทั้งกองบังคับการตำรวจนครบานสอง
แล้วก็สอนอทุ่งสองห้องมาคอยประจำการเพื่อดูแลความสงบเรียบร้อยแล้วนะครับ